ดูเรื่องของโจรเรื่องของขโมยกันไปแล้วนะคะ
ทีนี้พาไปดูเรื่องดีๆของพลเมืองดีกันบ้างดีกว่านะคะ
พลเมืองดีกลุ่มนี้เขาซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปไล่ล่าแก๊งวัยรุ่นนะคะสามคน
แก๊งนี้ไปลักรถจักรยานยนต์นะคะเขาเห็นพอดีก็เลยขี่รถไล่ตาม
แล้วก็ตะโกนลั่นเลยบอกให้คนร้ายจอดรถไปดูเหตุการณ์ค่ะ
ไหม

มันจอดนะ

โอ้โหคุณ

โอ้คือไล่ล่าคนร้ายแบบนี้เลยนะคะตะโกนตลอดเวลาเลยจะจอดไม่จอดไม่งั้น ถีบรถล้มนะ จะจอดไม่จอด นะคะแล้วก็ไล่ล่าติดตามไปแบบนี้ คุณผู้ชมผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าผู้ใหญ่รวยเนี่ยนะคะเขานำคลิปเนี้ยนะคะเป็นคลิปที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่โอ้โฮ เออ เออๆหนีไปตามท้องถนนเนี่ยร่วมๆห้ากิโลนะคะที่ไล่
แล้วเขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปคนร้ายเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายสามคนค่ะซ้อนท้ายกันมาบนรถจักรยานยนต์ Honda Wave ร้อย ไอ สีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคนร้ายเนี่ยขโมยมาจากหอพักแห่งหนึ่งนะคะอยู่ในตำบลโคกสูงอำเภอเมืองนครราชสีมาขณะไล่ล่าเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยก็เลยเห็นหน้าคนร้ายอย่างชัดเจนทีเดียวนี่นี่เห็นไหมคะ พลเมือง
ดีขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามตะโกนบอกให้หยุดรถคนร้ายก็บิดรถหนีสุดชีวิตแล้วค่ะสุดท้าย หนีไปได้นะคะหนีลอยนวลไปได้ค่ะผู้โพสต์เนี่ยระบุว่าเหตุเกิดตอนสี่ทุ่มวันที่หกกุมภาพันธ์
โอ้โหทีนี้พอชาวโซเชียลเขาเห็นเขาก็แห่มาคอมเมนต์แล้วค่ะ
บอกว่าสังเกตเห็นคนซ้อนท้ายเนี่ยสวมรองเท้าคล้ายรองเท้านักเรียน
อ่าก็สังเกตเห็นนะบางคนก็บอกว่าน่าจะถีบให้รถเนี่ยล้มไปเลย
ไม่น่าปล่อยให้หนีไปได้เป็นภัยต่อสังคม หลังคลิปนี้หลังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
พลเมืองดีก็นำคลิปไปแจ้งความเรียบร้อยละที่โรงพักจอหอ
ตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนนะคะจะเร่งตามจับแก๊งนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ต้องขอบคุณนะที่กล้าเสี่ยงขับตามไปนะ นะฮะอืม ใช่ค่ะ